ในวันนี้ก็ได้มีการประชุมมหาเถระสมาคมหรือว่ามศ.
โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก

ซึ่งนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กล่าวว่า
มศนั้นมีความห่วงใยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกรณีของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งพระพรหมมุณีเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ก็ได้มีบัญชาให้เจ้าคณะปกครองที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายทั้งหมด
ประชุมหารือถึงการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายเมื่อช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ก็ได้เกิดเหตุความวุ่นวายทางเข้าประตู๕
โดยได้มีพระสงฆ์นะครับได้นำกลุ่มศิษยานุสิตเข้าเจรจากับเจ้าหน้าที่
เพื่อจะเข้าไปจำวัดแต่ว่าตำรวจไม่อนุญาต
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณอารยาโภจา
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ ค่ะและในตลอดช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นระยะค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะขอให้พระสงฆ์นั้นมา
ช่วยเจรจากับเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะของดตรวจสอบคนเข้าออกค่ะเนื่องจากอาศัยอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับวัดแล้วก็ประตูห้านะคะ
แต่ว่าไม่มีเอกสารใดมาแสดงตนค่ะว่า
มีบ้านพักอยู่ด้านในหมู่บ้านริมวัดพระธรรมกายนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงไม่อนุญาตในทุกกรณีค่ะ
และขอให้มาเจรจาใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่จะมาเปลี่ยนผักในช่วงเช้าค่ะ
จากนั้นนะคะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
มีหญิงหนึ่งรายนั้นส่งเสียงโวยวายตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องละความสนใจจากบริเวณด้านหน้าประตู ห้า
ซึ่งติดกับคลองหลวงค่ะและทันใดนั้นนะคะ
แก่นนำพระสงฆ์จากต่างจังหวัดนำลูกศิษย์วัดพระธรรมกายข้ามฝั่ง
มายังบริเวณประตูห้าเพื่อมาขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนค่ะ
เพื่อขอเข้าไปจำวัดด้านในวัดพระธรรมกายนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่อนุญาตค่ะ
พระสงฆ์จึงนั่งลงแล้วสวดมนต์ค่ะก่อนที่ลูกศิษย์ที่ปักหลักอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
พยายามกรูเข้ามาสมทบค่ะจนเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย
นะคะจนเจ้าหน้าที่นั้นก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านไปค่ะแต่ว่ากลุ่มพระและลูกศิษย์นั้นกลับตอบว่า
จะเข้าไปบริเวณด้านในซึ่งเป็นบ้านของพวกเขาเพื่อจำวัดค่ะ
จนเวลาผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะกลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดจึงยอมกลับออกไปอยู่ตรงจุดเดิมนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนจึงมีการปรับกำลังเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ประจำอยู่ที่ประตูห้าเพิ่มมากขึ้นด้วย
เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะ ที่กลุ่มลูกศิษย์และพระสงฆ์นั้นเดินทางกลับออกไปค่ะ
เจ้าหน้าที่นั้นตรวจพบตะปูเรือใบนั้นอยู่บริเวณใต้ท้องรถหกล้อของตำรวจตระเวนชายแดนที่จอดขวางประตูอยู่ที่ประตูห้าริมคลองถนนคลองหลวงนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็เดินออกมาสองคนนะคะเพื่อที่จะขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ค่ะในการที่จะเดินทางกลับบ้านค่ะ
โดยระบุว่าจะไม่ขอกลับเข้ามาอีกนะคะเนื่องจากว่านั่งนานปวดขาแล้วก็เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมด้วยค่ะประกอบกับญาติที่ต่างจังหวัดนั้นเสียชีวิตลงค่ะ

เพิ่งจะออกมานี่แหละ แล้วแล้วความเป็นอยู่อะคะมัน ก็ ก็สบายมีอาหารการกินทุก
ที่ที่เราต้องออกไปเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัยของสถานการณ์ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่พอดีญาติเสีย
ก็เขาโทรมาญาติเสีย เสร็จสิ้นจากภารกิจงานศพญาติแล้วเนี่ยจะเดินทางมาที่นี่

ไม่มาเนอะ ยังต้องคิดดูก่อนเนาะ
ว่างนะคิดดู กับจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด อุตรดิตถ์
ขณะที่การประชุมของพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาประชุมกว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ
ก่อนจะให้ข้อมูลนะคะว่าในขณะนี้
มีการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายเพิ่มถึงห้าคดีค่ะ
รวมถึงทั้งหมดคดีที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนั้นจำนวน สามร้อยสิบสาม คดีค่ะ
ขณะที่คดีรุกป่าชายเลนของวัดพระธรรมกายที่จังหวัดกระบี่กว่าอีกหนึ่งร้อยไร่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
จากนี้ก็จะมีการลงพื้นที่ในจุดต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับกองทัพด้วยนะคะว่าจะแจ้งมาเมื่อใดด้วยค่ะ
ส่วนการยุโยงปลุกปั่นของการนัดมวลชนวัดนั้นยังไม่มีการแจ้งความเข้ามานะคะ
ส่วนการตบกล้องของเจ้าหน้าที่รวมถึงการใช้ความรุนแรงต่าง
ได้มีการกำชับให้เร่งตรวจสอบโดยเร็วค่ะ
และมีการสอบสวนโดยเร็วด้วยเช่นกันนะคะ
ในเบื้องต้นก็ยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ส่วนการประชุมเร่งรัดคดีก็จะมีการประชุมต่อเนื่อง
ถ้าหากว่ามีการพบกระทำความผิดเพิ่มเติมรวมถึงมีการพาดพิงถึงด้วยค่ะ
ขณะนี้นะคะสถานการณ์ความวุ่นวายนั้นก็ยุติลงค่ะ
และเจ้าหน้าที่เองก็มีการเพิ่มกำลัง ประจำอยู่ที่ถนนคลองหลวงด้วยนะคะ
ขณะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนั้น
ยังคงย้ำในเรื่องของการดูแลกลุ่มลูกศิษย์แล้วก็กลุ่มพระสงฆ์ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอให้ปฏิบัติตามกฎด้วยค่ะ
และย้ำเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนด้วยนะคะ
ว่าขอให้ปฏิบัติไปเป็นตามกฎของสากลด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ